ชาวบ้านกำลังแห่บุญกระถิ่นจะไปถวายวัดฮะ
ก็ร้องรำทำเพลงกันปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
เพราะว่ารถแห่ เบรกแตก ไหลลงมาทับชาวบ้าน อืม ค่ะ

รถแห่ไหลลงมาแล้วพุ่งชนคนในขบวนร้องรำเต้นรำกันอยู่ตรงหน้ารถเนี่ย มีคนเจ็บเก้าตายหนึ่งนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นใน
หมู่บ้านซำทองตำบลตาดขาที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจสพนหินตรวจสอบแล้วพบนางบุญทอง
อายุห้าสิบสองเธอเสียชีวิตถูกรถสิบล้อทับร่าง คนเจ็บ
เก้าคนเนี่ยเป็นผู้ชายห้าเอ่อเป็นผู้ชายสี่แล้วก็ผู้
หญิงห้านะครับ เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่า ชาวบ้านกำลังจะ
นำบุญกระถิ่นไปถวายวัด อีกไม่ไกลก็จะถึงวัดแล้ว
ครับแล้วมีคนร่วมขบวนบุญนี้เป็นร้อยคน คุณบอมอภิ
วัดนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับพบว่าจุดเกิดเหตุนั้นตรง
เส้นนั้นนะฮะเป็นถนนคอนกรีตภายในหมู่บ้านและลักษณะคือ
กับเหมือนกับว่าเป็นทางลงเนินที่มีความลาดชันนี่นะ ฮะ คุณบอม ค่ะ
ทดลองเอาขวดน้ำไปวางบนถนนดูซิว่าขวดน้ำมันจะอยู่
นิ่งเฉยหรือมันจะกลิ้งหรือเปล่า สังเกตดูว่าความลาด
ชันของพื้นที่นี้เป็นอย่างไรเนี่ยฮะขวดน้ำที่วางเอาไว้
มันไหลกลิ้งกลิ้งกลิ้งตกลงมาแบบนี้ครับ คือเมื่อกี้นี้
ตอนเห็นในคลิปเนี่ยรถก็ไหลลงมาเร็วอยู่นะคะ ใช่ครับคือคุณ
บอมเนี่ยแค่วางเลยนะไม่ได้มีการดันอะไรด้วยนะฮะ วาง
เฉยปล่อยลงไปเฉยเลย แล้วขวดน้ำก็กลิ้งไม่หยุดเลย
กลิ้งเร็วขึ้นด้วยเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม พื้นที่ตรงนี้มีความ
ลาดชันนะฮะลาดเอียงลงมาดังนั้นเวลาจังหวะที่รถเบรก
ไม่อยู่แล้วไหลลงมาเนี่ย ก็เลย พุ่งชนคน ได้คุยกับคุณยาย
ไหลครับอายุเจ็ดสิบห้าชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อวานนี้มี
งานบวชมีงานบุญแห่ต้นกระถิ่น แล้วก็แห่รอบหมู่บ้านมีคน
ร่วมงานหลายร้อยคนเลยครับ ก่อนเกิดเหตุอะมันมีแต่รอยยิ้มมี
เสียงหัวเราะทุกคนอิ่มเอมใจกำลังจะไปร่วมบุญกระถินกัน
ขณะที่รถแห่กำลังผ่านมาบริเวณหน้าบ้านของเธอจู่ๆรถ
ไหลลงจากเนินครับ คนที่อยู่แถวนั้นโดยเฉพาะด้านหน้ารถวิ่ง
หนีตายโอละหมาน บางคนหนีไม่ทันถูกรถชนและเหยียบเข้าไป
ใต้ท้องรถ เมื่อรถไหลลงมาหักเลี้ยวหลบลงไปข้างทางแล้ว
ชนกับต้นไม้รถจึงหยุด ตอนนั้นมีคนที่ติดอยู่ในรถด้วย
ชาวบ้านก็ช่วยกันนำตัวออกมา ส่วนผู้ตายเนี่ยครับเธอเห็น
เห็นกับตาเลยว่ารถเนี่ยไหลลงมาแล้วเหยียบเข้าไปที่กลาง
ลำตัวเลยเป็นเหตุให้เสียชีวิต ทีมงานเดินทางไปที่วัดห้วย
ไผ่หรือว่าวัดสิริมงคล ที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับเป็น
สถานที่ตั้งศพ และได้คุยกับทางด้านลูกสาวของคุณแม่
บุญทอง ชื่อว่าคุณวรนุชนะฮะลูกสาวของผู้ตายพร้อมกับ
ญาติอยู่ระหว่างการจัดเตรียมงานศพ ให้นักข่าวของเราเปิด
คลิปให้คุณบอมอภิวัตดูครับเป็นคลิปที่แม่กำลังถ่าย
คลิปร่วมขบวนแห่ต้นกระถิ่นก่อนที่รถจะไหลลงมาทับร่าง

คลิปที่คุณบอมได้ดูที่คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นหน้าจอ
ตอนนี้เนี่ยนะครับ เธอบอกว่านี่คือคลิปสุดท้าย
ที่ได้มีโอกาสได้ถ่ายกับแม่
ไม่คิดเลยว่าวินาทีนั้นนั่นคือภาพคู่สุดท้ายของแม่กับลูก
ลูกสาวบอกด้วยว่าเธอเป็นคนชวนแม่ไปงานกระถิ่นที่บ้านสามี
ตอนที่เกิดเหตุเธอกับแม่อยู่ด้วยกันครับ
แม่ยืนห่างจากหน้ารถประมาณห้าสิบเมตร
ช่วงนั้นเธอกับแม่กำลังสนุกกับเสียงเพลง
แม่ยืนถ่ายคลิปตัวเองอยู่
จังหวะนั้นมีเหรียญโปรยทานเนี่ยโปรยมาพอดีเลย

แล้วจู่แหมจังหวะนั้นนะฮะ รถไหลมาทับแม่พอดีเลยอะ
พยายามจะช่วยตะโกนบอกแล้วแต่ไม่ทัน
ภาพที่ลูกสาวเห็นคือเห็นแม่ถูกรถทับแบบต่อหน้าต่อตา
แล้วประโยคที่แม่พูดยังกล้องอยู่ในหูเลย
บอกว่าช่วยด้วยช่วยแม่ด้วย

แม่เคยพูดกับเธอก็ไม่คิดนะว่านั่นเป็นการพูดแบบเป็นลางสังหรณ์หรือเปล่า

ถ้าแม่ตายไปใครจะคอยดูแล
นั่นเป็นคำพูดสุดท้ายที่แม่พูดกับเธอเตือนให้เธอ
ไวหน่อยไปทำงานเพราะแม่อาจจะไม่ได้อยู่ปลุกไปตลอด

ส่วนคนขับรถหลังเกิดเหตุก็มาขอโทษแล้ว
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ารถเนี่ยเบรกไม่อยู่จริงๆ

ไม่อยากเสียแม่ไป
เพิ่นกลับขอโทษว่าบ่ได้ตั้งใจอีหลีรถมันเบรกบ่อยู่
เขาว่าจั่งใดเรื่องนี้

เพิ่นบ่ได้ตั้งใจ
อายุสามสิบเอ็ดปีเดินทางไปที่วัดไปกราบขอขมาศพผู้ตาย
ขอโทษครอบครัวของผู้ตายและเปิดใจเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ขับรถมาปกติเลยครับ
มีผู้คนที่มาร่วมงานจำนวนมากยืนอยู่หน้ารถ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางลงเนินของหมู่บ้าน
แล้วหม้อลมของรถเกิด

เพราะจังหวะนั้นรถไปเร็วไม่ได้ต้องค่อยไป

เพราะว่ามีชาวบ้านอยู่ข้างหน้าครับ
แล้วต่อมาเอาเบรกไม่อยู่จังหวะลงเนินพอดีเลย

แต่ปรากฏว่าเครื่องเสียงที่เปิดเสียงดังมาก
ชาวบ้านไม่ได้ยินเสียงที่เขาตะโกนบอกครับ

เขาพยายามบังคับรถให้ลงไปข้างทาง

ลดความสูญเสียให้น้อยที่สุด
แต่ก็มิวายมีคนเจ็บแล้วก็มีคนตายในเหตุการณ์นี้ครับ
เสียใจครับเฮ็ดยังรู้สึกแบบรู้สึกผิดแหละ
แต่ว่าผมกับรถ

ครับผมก็หักออกข้างทางแบบไม่อยากให้มันเกิดอย่างเสียหายหลาย

คนโรงพยาบาลหนองหินหนึ่งคน นอกจากนี้ครับผู้บาดเจ็บที่
เหลือมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยก็ทยอยกลับบ้านไปแล้วครับ